ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในร้านข้าวต้มแถวบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
มีเยาวชนชายุสิบหกปีคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไป อยู่ที่ร้านแห่งนี้
ก็ไปนั่งกินนั่งดื่มนั่งทานอะไรพวกนี้
ปรากฏว่าถูกพนักงานในร้านทำร้ายร่างกายฟันจนนิ้วขาดสามนิ้วนะฮะ
ตกลงวันนี้คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็มาพบตำรวจแล้วแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เพื่อจะสู้คดีนะครับอ่านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
เป็นร้านข้าวต้มที่อยู่ปากทางเป็นปากทางเข้าซอยวัดลาดประดุก
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับก็จะเห็นวัยรุ่นนั่งดื่มกินกันอยู่ในร้าน
แล้วก็มีเยาวชนชายุสิบหกปีคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีขาว
นั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในร้านเหมือนกันนะครับที่ร้านเนี่ยจะมีการยกเก้าอี้เก็บขึ้นไว้หมดแล้วนะ
เหมือนกับว่าปิดร้านแล้วแต่ว่ายังให้นั่งอยู่ต่อได้
แล้วจะเห็นเยาวชนคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายแล้วถูกมีดฟันจนนิ้วขาดถึงสามนิ้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าครึ่งสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โอ้ยหนูเอ้ยตีห้าครึ่งแล้วยังอยู่ร้านข้าวต้มอยู่เลยเนี่ยนะ
ก็เอาเป็นว่าพอถูกทำร้ายจนนิ้วขาดสามนิ้วนะครับ
แม่ก็เลยพาลูกชายไปแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายร่างกายลูกชายนะครับ
วันนี้ครับนายประสิทธิ์สมดีอายุสามสิบปี
เอามีดยาวหนึ่งฟุตเป็นมีดที่ใช้ฟันเยาวชนชายสิบหกปีคนนี้
นิ้วขาดสามนิ้วมาพบพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองนะฮะ
นี่ฮะคนนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบปากคำของตำรวจ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทางผู้บาดเจ็บก็คือเยาวชนชายสิบหกปี
เข้ามาดื่มกินที่ร้านแล้วไปมีปากเสียงกับเพื่อนที่มาด้วยกันเองนั่นแหละ อืม
นายประสิทธิ์สมดีเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ร้านแห่งนี้
เขาก็ไปห้ามปราม แล้วก็ไปมีปากเสียงกันเพิ่มอีก
ที่ผู้บาดเจ็บจะเดินออกจากร้านไป
จากนั้นร้านก็ทำการขึงแสลนสีดำเพื่อปิดร้าน

แต่ผู้บาดเจ็บได้ย้อนกลับมาแล้วเปิดแผงแสลงกั้นแผงแสลนกั้น
แล้วก็เดินเข้ามา นายประสิทธิ์ก็เลย ใช้มีด เข้าทำร้ายจนบาดเจ็บ
โดยบอกว่าเป็นการป้องกันตัว
พันตำรวจโทสมุทรเกรดยารองภูมิกับการสอบสวนของสพบางบัวทองบอกว่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับพกพาอาวุธมีดเข้าไปในเมืองหมู่บ้าน
โดยไม่รับอนุญาตกับนายประสิทธิ์นะครับ
ตอนนี้ก็คุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เข้าไปในเมืองหมู่บ้าน ซึ่งผู้ต้องหานี้ก็ให้การปฏิเสธว่าเป็นการป้องกันตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องของในทางคดีที่เขาจะต้องต่อสู้ กัน ต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้นำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ
ในด้านผู้เสียหายเนี่ยก็พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่และขั้นตอนการปฏิบัติดีแล้วไม่ติดใจในการทำงาน
คือผู้ต้องหาเขาพยายามจะสู้คดีว่าเขาป้องกันตัว
เพราะว่าผู้บาดเจ็บเองก็มีเรื่องมีราวกับคนอื่นเขาเข้าไปห้าม
ก็เลยมามีเรื่องมีราวกับเขาแล้วผู้บาดเจ็บก็ออกจากร้านไปแล้ว
แต่ย้อนกลับมาเหมือนจะมาทำร้ายเขา ค่ะ
แต่ทีนี้การป้องกันตัวเนี่ยมันใช้มีดไง

ไปฟันเขาจนนิ้วขาดสามนิ้ว
แต่ในมุมของเยาวชนอายุสิบหกปีคนนี้ก็นะ
แม้ว่าจะไม่ใช่เทคไม่ใช่ผับที่จำกัดอายุแต่แหม
ดึกดื่นขนาดจนเช้ามืดแล้วอะยังมานั่งดื่มกินอยู่ที่ร้านข้าวต้มอย่างเงี้ย
ซึ่งร้านเขาก็ลักษณะคือพอปิดร้านแล้วยังให้นั่งดื่มกินได้ต่อนะครับ
ตำรวจเลยบอกว่าเอาเป็นว่าสั่งให้หยุดกิจการไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องการทำมาค้าขายด้วย
เพราะว่าแม้ว่าจะไม่ได้ผิดอะไรในการจะเปิดให้กี่โมง

แต่มีการขายเหล้า ขายสุราให้กับเด็กให้กับเยาวชน
ยังไงมันก็ผิดกฎหมายคุ้มครองเด็ก
แล้วการเปิดจำหน่ายสุราแบบนี้เนี่ย มันเป็นการจำหน่ายสุรา ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า

ขออนุญาตเป็นร้านอาหารแต่ขายแบบเหล้าได้ยังไงแบบนี้เนาะ